เดี๋ยวเราพาไปดูความแม่นยำของหมอปลายที่ทาย
ดวงเอาไว้ในปีที่ผ่านมาว่าแม่นยำสักแค่ไหน

โอมิครอนที่บอกว่ามาใหม่เนี่ยค่ะ
อาจจะมีอีก สองถึงสาม สายพันธุ์น่าจะรอเราอยู่ในปีหน้า
พูดให้ชัดๆคือท่านโยมแนะนำให้ปิดประเทศอีกครั้งเหรอครับ?

โควิดหลังจากเนี้ยหลังจากช่วงสงกรานต์จะเป็นยังไงบ้างครั
มันไม่หมดจากครั้งที่แล้ว มันมาอีก อืม
แล้วมันจะมาเนี่ยหลังจากนี้คือตั้งแต่ช่วง ก่อนสงกรานต์ซะด้วยซ้ำ อืม ครับ
มาเนี่ยมาในที่นี้นี่คือติดกันละนาวเลยนะคะ
ติดกันชนิดที่ว่าไม่รู้ว่าโรคอะไรเป็นโรคอะไรแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่จะทำให้ โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่น
มันคือ การปัดความรับผิดชอบ อืม

แน่นอน เป็นการปัดความรับผิดชอบ
แล้วก็โควิดจะติดเกือบทุกคน ทุกคนจะต้องติดโควิด
ถึงเวลาเขา ส่งเอ่อชีวภาพตัวอื่นเข้ามาอืม
ทุกคนจะได้รับเชื้อโรคตัวนี้แบบเร็วกว่าเดิม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเชื้อโรคตัวนี้จะมาจากนักท่องเที่ยวหลัก
ประเทศหลักที่มาเที่ยวในประเทศไทย

ที่ปลายเคยทายไว้ช่วงก่อนก่อนเอ่อปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ รอบนั้นนี่คือถือว่ายังน้อยกว่ารอบที่จะถึงนี้นะคะ
เพราะรอบที่จะถึง นี้เนี่ย คือ ขาดความป้องกันแล้ว แล้วก็ไม่สนใจอะไรเราด้วย โอ้โ ห
เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ใครก็ได้อะเข้ามาเถอะ
อะไรก็ได้เข้ามาเถอะ จะดีจะไม่ดีก็เข้ามาขอให้เข้ามาเถอะ
แล้วก็จะกลายเป็นประชาชนเดือดร้อนหนักกว่าเดิม
ครับ เพราะว่าติดแล้วไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
เพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษา

ครับ สามคือเชื้อโรคมันพัฒนาจนน่ากลัวจนไม่รู้ว่ามันคือโรคอะไร
มันอาจจะกลายเป็นมะเร็ง หรืออาจจะกลายเป็นหัวใจวาย
หรืออาจจะกลายเป็นอะไรที่ไหลตายก็ได้
คือตอนนี้ ค่ะสิ่ง ที่ที่ท่านพูดเนี่ยคือมันคือสงครามชีวภาพ โอ้โ ห
คือเขาเตรียมไว้เพื่อเป็นสงครามชีวภาพ

โอ้โห คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ ธรรมชาติมาพักหนึ่งแล้วอะเนาะพี่
แต่ว่าด้วย การที่ธรรมชาติกับอะไรหลายๆอย่างอะค่ะมันผสมกันอ๋ออ๋ออ๋อ
มันทำให้มันให้เชื้อตัวเนี้ยมันกลายพันธุ์ได้เร็ว
แต่ว่ารอบเนี้ย สิ่งที่ท่านยมพูดอะมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับว่าอืม
มันมีการที่ส่งเชื้อเข้ามาในประเทศหนึ่ง
แล้วประเทศเนี้ยก็จะเป็นตัวที่กระจาย ตัวใหม่เชื้อตัวใหม่เข้าไปสู่ประเทศต่าง
แล้วเหมือนการล่าอาณานิคมด้วยเชื้อโรค

ค่อนข้างน่ากลัวค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยการที่จะอยู่หรือการที่จะคิดว่าเราจะมี ครอบครัวกันมันค่อนข้างยากแล้ว อืม
ครับ ต้องคิดเยอะๆว่าเราจะทำยังไง กันหลังจากนี้อืม
เพราะว่าถ้าผู้นำทัศนคติดีนะ รักประชาชน เราก็จะไม่เป็นอะไรกันมาก แต่ ถ้าเขาไม่รัก เราแย่ อืมครับ
ตัวที่มันวิวัฒน์เข้าไปแทรกซึมในโรคต่างๆนะคะ มันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนครับปลาย
เลย ห้า ปีถึง สิบ ปี แต่ แสดงผลเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับอากาศ
ถามตรงๆว่าตอนนี้ประชากรของคนไทยมีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะคะ
หลังจาก วันนี้ที่เราคุยกันจนถึงสิ้นปีนี้มันจะหายไปอีกกี่มากน้อยคะด้วยด้วยโรคระบาดเหล่านี้ ค่ะ
คำว่าหายไปอีกกี่มากน้อยอันนี้หนูคงตอบไม่ได้เพราะว่ามันมันเกิน ลิขิตที่ที่จะทราบ ค่ะแล้วก็ อืม ครับ
แต่แต่ที่รู้ๆท่านพูดว่าถ้ามีเจ็ดสิบกว่าล้านยังไงติดก็ยี่สิบกว่าล้าน
แต่ถ้าเรามีวัคซีนที่มันดี จริงๆ แล้วมันคือตัว จริง มันคือของแท้ มันช่วยได้นะคะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป